เกิดเหตุระทึกในหอผู้ป่วยโรงพยาบาลลำปาง
คือผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปเฝ้าไข้สามี

เกิดอาการคลั่งใช้กันไกลไปแทงเข้าที่ผู้หญิง
และปรากฏว่าอาการเธอสาหัสนะคะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเคราะห์ดีมาก

แล้วก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะพ้นขีดอันตรายแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็น
หอผู้ป่วยชั้นสามตึกนวมินราชประชาภักดีโรงพยาบาลลำปาง
เจ้าหน้าที่รอปภก็เข้าควบคุมตัว
ผู้ชายคลั่งคนนี้อายุหกสิบสามปีค่ะ
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดน่าน
เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้กันไกล
ไปก่อเหตุแทงเขาที่ต้นคอคุณ
ต้นคอผู้หญิงคนหนึ่งภายในหอผู้ป่วย
คือเป็นหอรวมไงนึกออกไหมหอผู้ป่วยรวม
ผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอกจากนั้นยังไม่เสร็จยังไม่จบนะ

ใกล้กับลำคอของร้อยตำรวจโทอุทัยอินไทย
รองสารวัตรสืบสวนสพปัวจังหวัดน่าน
ก็คือตอนนั้นท่านเข้าไปช่วยระงับเหตุก็ได้รับบาดเจ็บ
เมื่อวานเดิมทีเดียวมีรายงานข่าวบอกว่า
ผู้หญิงคนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นภรรยาของคนก่อเหตุ

ปรากฏว่าล่าสุดเราเช็คไปแล้วนะคะ
ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ไปพบลูกชายของผู้ได้รับบาดเจ็บ
ลูกชายบอกว่าทางครอบครัวยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ชายคนก่อเหตุ
จู่ชายคนดังกล่าวเกิดอาการคลั่ง
ใช้กันไกลไล่แทงคนที่อยู่ในหอผู้ป่วย
แม่ของเขานอนเฝ้าไข้พ่ออยู่ที่เตียง
ก็ใกล้กับผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
จังหวะที่แม่ยืนหันหลังให้
ผู้ชายเอากันไกลมาแทงเข้าที่หายปลาร้าของแม่
แล้วก็หน้าขาหลังเกิดเหตุ
รีบนำตัวแม่ไปห้องฉุกเฉิน

สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้ว
แต่ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ จู่ๆก็ก่อเหตุนะครับ เขามาเยี่ยมคนไข้ตั้งแต่วันที่

ทั้งตำรวจทั้งคุณหมอช่วยกันนำตัว
ไปรักษาที่หอผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็มีตำรวจดูแลอย่างใกล้ชิด
ไม่ใช่ดูแลอะไรนะกลัวคนอื่นว่าจะไม่ปลอดภัยอีกนะ

คุณผู้ชมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ